บอกก่อนเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าขวัญอ่านข่าวผิด

เมาเหล้าแอ แล้วแทงคอลูกชายเจ็บสาหัสนะคะ อืม อุ๊ย
แต่นี่คือแม่ แทงคอลูก เพราะแม่เมา แม่ ถูกค่ะ แล้วแม่เมาค่ะ
เมาแบบเรื้อรังอาการหนักติดสุราเรื้อรังเลยนะคะ
ไปดูที่บ้านพักแห่งนี้ค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ที่อำเภอบ้านค่าย
หลังจากมีคนไปแจ้งว่ามีคนถูกแทง
พอเข้าไปก็ไปเจอนายแหลมทองค่ะอายุห้าสิบสองปี
บาดเจ็บที่ช่วงคอเนี่ยตรงด้านหลังตรงนั้นนะคะ

โอ้โหเขาบอกว่าชุ่มเลยเลือดชุ่มอะคุณดูเด็ก ดูสิ
นี่ขนาดย้อมสีนะฮะ คือแผ่นหลังนี่เต็มไปด้วยเลือดนะเนี่ยถูกค่ะ
ใช่ค่ะแล้วบาดแผลเนี่ยก็ถูกของมีคมแทงเข้านะคะ
แผลนี่กว้างประมาณสี่เซนลึกสองเซน
ก็แน่นอนว่ากู้ภัยรีบประถมพยาบาลและนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลบ้านค่าย
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครขวัญบอกไปแล้วแม่ของในแหลมค่ะ
ชื่อนางค่ายอายุแปดสิบปี
โอ้ยแล้วอยู่ในสภาพคุณดูดิคุณดูคุณคิง
แม่ของผู้ชายคนเมื่อกี้เหรอฮะ อืมแล้วเมาอยู่

คุณยายคุณยายรู้ไหมนะคุณยายแทงลูกจนเลือดอาบน่ะลูก

ไม่รู้เลยละมั้งเนี่ยแล้วดูดิหน้ายังแดงอยู่เลย

ลูกสาวบอกว่าโอ้โหเนี่ยจริงแล้ว
ปกติต้องมีการแบบขังเอาล็อกประตูเอาไว้ด้วยนะ
เพราะว่ากลัวกลัวว่าจะออกมาทำร้ายคนอื่นค่ะ
หือ

Oh gosh.

เออเขาเตะใส่แม่กี่ทีอะ

ยายยายไปแทงพี่แหลมเข้าไป

บอกหลังพ้นขีดอันตรายยืนยันไม่ขอเรื่องแม่ตัวเอง
โอ้โห บอกแม่ติดสุราเรื้อรังทำไปด้วยขาดสติค่ะ

ห้าร้อยแล้วก็เอาไปซื้ออะไรปะซื้อเบียร์ซื้อเหล้า ไปด่า
น่าจำลองอะดิ เออ ครับก็เป็นคนข้างบ้านเนี่ยครับ เป็นคนข้างบ้านเพื่อนบ้านไปด่าเขา ครับ พี่ก็เลยไปห้าม ครับ หลังจากนั้นเขาก็บอกว่า
แล้วเขาบอกว่าพี่ไปไปเตะเขาไปอะไรครับ ไม่ไม่เคยเตะครับใครจะกล้าเตะแม่ล่ะครับ อืม โอ้โหเนี่ย

เคยพายายค่ายไปตรวจห้าแล้วนะไปตรวจร่างกาย
ไปดูห้าโรคร้ายแล้วก็ไปดูเรื่องอาการของจิตเวช
แต่ผลออกมาก็ไม่มีโรคร้ายแรงอะไรไม่มีอาการจิตเวทด้วย
ลูกสาวเนี่ยทดลองอยากจะให้แยกกันอยู่กับแม่สองเดือน
เพราะยายค่ายมีปัญหากับลูกอีกต่างหาก
ลูกสาวถึงขั้นต้องไปออกออกจากบ้านไปเช่าห้องอยู่
ยายอยู่กับลูกชายจนมาเกิดเหตุแบบนี้แหละค่ะ
วันจันนี้เขาบอกเดี๋ยวจะประชุมกับสหวิชาชีพ
แล้วก็ผู้นำชุมชนหาทางเยียวยาพายายเนี่ย
เข้าสถานสงเคราะห์ได้ไหมไปดูแลค่ะ
บำบัดเรื่องของสุราก่อนไหมเนาะ